เอาละครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงมวยคู่ที่หก
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

จังหวัดนครราชศรีมานะครับ

เสมอสามไฟล์และแพ้แปดไฟล์ครับ

เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้
สี่ ไฟต์ครับ Fighting out of the

For win!

เจ็ด ปี จากค่ายมวย

ถอดมงคลให้กับเพชรศิวะด้วยตัวเองเลยครับดูครับอื้อหือ

แจ้งเลื่อนรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

มาให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ครับ แล้วก็จบมวยแล้วครับมาให้กำลังใจกับนักฟุตซอลกันต่อครับกับรายการ
ศึกฟุตซอลสี่เศร้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ

นาฬิกาสามสิบนาทีครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ในขณะที่ทัพหลวงนั้นได้บู๊ได้สู้ได้ลุยครับ
ทิ้งด้วยขวาครับ แล้วตัดล่างไม่ลงครับธนาทัพหลวงคืน
ขยับโยกเข้าหาครับหาจังหวะเขาทำอยู่ครับธนทัพหลวง
ซัดด้วยแข้งขวาครับไปที่พับนอกครับ
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วครับเพชรศิวะ
โยกเข้ามาตัดล่างไม่ลงครับแม่จะหาจังหวะตัดเหลี่ยมครับ
ถีบเข้าไปบริเวณกระฉับครับกรรมการไม่ว่าครับ

พยายามจะเตะล่างครับทางด้านเพชรศิวะ
คุณศิวะนั้นมีลูกตัดล่างสวยงามครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้แล้วตัดล่างอีกแล้ว
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดหนึ่งสอง
ทิ้งด้วยหมัดขวาครับวงในทัพหลวงเกาะได้แต่ตีไม่ได้ครับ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

เตือนทั้งคู่ครับให้ขยันออกอาวุธมากกว่านี้ครับ

ประสานแข้งครับตะคิวหรือเปล่าครับ
อ้าวไม่ไหวครับ โอ้โห

โอ้โหทำมาได้ดีตลอดครับเพชรศิวะ

เดี๋ยวดูครับจังหวะประสานแข้งครับ

ตรงข้อเท้าครับบริเวณข้อเท้าครับ

น่าจะเป็นบริเวณหัวเข่านะครับ

นี่ครับตอนนี้แพทย์ปฐมพยาบาลโอ้ยนี่ครับ

เจอแข้งของทางด้านทัพหลวงนี่สวนเข้าไป

นี่ครับแม่ขาตัวเองนี่ผิดรูปครับ

หัวเข่าของทางด้านเพชรศิวะแม่พลาดจริงๆครับ

เอาละครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ทัพหลวงสิทธิ์เสตู
คุณผู้ชมครับสำหรับตอนนี้พักสักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยว
มาติดตามกันต่อกับรายการไทยรัฐ
มวยไทยไฟเตอร์